ที่ตำรวจสามารถตามจับกลุ่มตัวโจรขโมยล้อแม็กซ์ได้แล้ว
โอ้โหย่านปฐุมนี่คนก็แบบกลัวกันหมดเลย
สุดท้ายจับกลุ่มได้ก็บอกว่าก็เอาไปขายได้

เอาไปขายก็ไปทำบุญกับใช้จ่ายส่วนตัวนี่แหละ

แต่ก็ไปขโมยของเข้ามานะฮะพลตำรวจโทอ

นายชนะชนหารุทัยสารทองนะฮะ
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาก่อเหตุขโมยล้อแม็กซ์หลายพื้นที่
ในพื้นที่ของจังหวัดปฐุมธานี

ทะเบียนบ่อใบไม้สฤษีหนึ่งแปดหนึ่งแปดอุบลราชธานีครับ
คันนี้ใช้ก่อเหตุแล้วก็มีคนถ่ายไว้ได้
รวมทั้งไปเจอยางรถยนต์พร้อมล้อแม็กซ์ยี่สิบสี่ชิ้น
ที่ได้ปั๊มจับได้ที่ปั๊มแห่งหนึ่ง
ในอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี
เอาไปขายมันเป็นเป็นกิจการของตัวเองเลยอะครับ

ตะเวนไปลักทรัพย์ล้อแม็กซ์พร้อมกับยางรถยนต์ไปหกครั้ง
ในพื้นที่ของจังหวัดปฐุมธานี
แล้วก็สพคูคศหนึ่งครั้ง คนร้ายเนี่ยก่อเหตุแล้วก็ใช้รถยนต์ติดแผ่นป้ายทะเบียนที่ได้มาจากการขโมยมาอีกทีนึงเนี่ย

หลบหนีตามเส้นทางถนนประหลโยธินแล้วก็แวะเปลี่ยนป้าย
เป็นป้ายทะเบียนเดิมที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งที่อำเภอวังน้อย

คือตอนขโมยเนี่ยไปเอาทะเบียนรถที่เขาไปขโมยล้อแม็กซ์มาสวม
ขโมยเสร็จปุ๊บเปลี่ยนเป็นทะเบียนเดิมแล้วขับหนีไปนะครับตบตาตำรวจ
เมื่อไปตรวจสอบทะเบียนดังกล่าวพบว่าคนร้ายคือนายชนะชนหารือไทยสารทอง นะฮะ
ต่อมาก็สืบทราบว่าผู้ต้องหาคนร้ายเนี่ยนะฮะ
นำล้อแม็กซ์ไปขายที่ร้านปะยางในพื้นที่จังหวัดสระบุรี
ก็เลยตามจับกลุ่มแกะรอยไปขออนุมัติออกหมายจับจากศาลในการไปค้นร้านดังกล่าว
เจ้าของร้านยอมรับว่าก็ซื้อแม็กซ์มาจากนายคนนี้จริง
ก็เลยตรวจยึดไว้แล้วก็โดนด้วยไงโดนจับด้วยคดีรักของโจรนะครับ
ขณะที่ผู้ต้องหาเองก็สารภาพว่าตระเวนก่อเหตุขโมยล้อแม็กรถยนต์ที่จอดอยู่ตามพื้นที่ต่างๆจริง
เขาไม่ได้เลือกเลยนะไม่ได้เลือกเวลาไม่ได้มีการเลือกรถในการก่อเหตุ
แต่พอเห็นจังหวะดีสบโอกาสก็จะทำทีเป็นเจ้าของรถ
ไปนั่งเนียนถอดล้อเหมือนซ่อมเองอะไรเองคนก็ไม่ได้สังเกตว่าเอ๊ะเป็นขโมยหรือเปล่า
ก่อนที่ขโมยไปได้นำไปขายล้อหนึ่งสองพันบ้างสี่พันบ้างหกพันบ้างก็แล้วแต่สภาพแล้วแต่ยี่ห้อ
เขาซื้อมาเป็นหมื่นเป็นแสนไปขายสองพันสามพันนะฮะ
ถามว่าเงินที่ได้เอาไปทำอะไรเขาอ้างแบบนี้เอาไปทำบุญครับนะฮะแล้วก็ไปใช้จ่ายส่วนตัว
ทีนี้ตำรวจก็เลยตรวจสอบประวัติย้อนหลังสิว่าเขาเคยทำมาก่อนหรือเปล่า
โอ้โหไปเจอประวัติเคยถูกดำเนินคดีข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นมาก่อนนะครับในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี
แล้วเพิ่งจะพ้นโทษมาสองปีแล้วก็มาก่อเหตุเป็นขโมยซะอีกนะครับตำรวจก็เลยแจ้งข้อหารร่วมกันลักทรัพย์ในเวลากลางคืน
ร่วมกันกระทำความผิดตั้งแต่สองคนขึ้นไปโดยใช้ยานพานะเพื่อสะดวกแก่การกระทำผิดหรือพาทรัพย์นั้นไปหรือรับของโจร
พร้อมทั้งควบคุมตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปอ้าวก็จับได้เรียบร้อยนะไม่เห็นหน้าค่าตาเขาก็ปิดหน้าเอาไว้แหละ เออยัง จะเอาไปทำบุญ นะเงิน ขโมยเขามาเนอะนะฮะ ก่อนทำบุญรักษาศีลห้าก่อนนะคะ ห้ามลักทรัพย์นะคะ